ท่านผู้ชมครับวันนี้ทำเอาคนที่อยู่บนขบวนรถไฟแถวโคราชนี่ตกอกตกใจกันไปหมด
ใช่ค่ะโอ้โหเป็นใครก็ตกใจนะเจอแบบนี้ณวินาทีนี้นะ
คือในช่วงเวลาอย่างนี้ ช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้
คิดถึงภาพเราอยู่บนขบวนรถไฟแล้วมีผู้หญิงคนนึงนะ
สวมหน้ากากอนามัยเดินถมน้ำลาย

เดี๋ยวไปดูช่วงที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปล็อกตัวนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะต้องใส่ชุดป้องกันเชื้อเต็มที่เลย

เอ้าก็ป้าไปเดินถมน้ำลายใส่เขาขนาดนั้น

นี่ฮะเจ้าหน้าที่ต้องไปควบคุมตัวนะครับ
ผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบสามปีอยู่บนขบวนรถไฟ
หลังจากมีชาวบ้านแจ้งว่าผู้หญิงคนนี้เดินถมน้ำลายใส่ผู้โดยสาร
จนเขาหวาดภาวะไปทั้งขบวน ว่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้ขัดขืนนะครับ ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือ
บอกว่าตัวเองจะลงอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้กุญแจมือ
แขนทั้งสองข้างนะฮะแล้วก็พาไปสงบสติอารมณ์นะ
แต่แทนที่จะสงบลง ยังถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่อีก
โอ้โห ถ้าไม่ใส่ชุดป้องกันทำยังไงเนี่ย เนี่ย
นี่ผมเห็นใจเจ้าหน้าที่ในการทำงานช่วงเวลานี้จริงนะ จริงนะ
ทุกฝ่ายทุกหน่วยเลยเนี่ยเนี่ยต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเนี่ย
แล้วก็บอกว่าขบวนสี่สามหนึ่งผู้โดยสารบนขบวนรถ

จึงทำการหยุดรถไฟที่สถานีโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา

ถุยน้ำลายใส่ผู้โดยสารคนอื่นในขบวนรถ

จึงลงพื้นที่ควบคุมตัวตามคลิปวีดีโอ
จากการสอบถามนายถาวรคำจุมพลนายสถานีรถไฟโนนสูงนครราชศรีมา
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองครับ
ขบวนรถไฟสายดังกล่าวเป็นรถไฟท้องถิ่นขบวนสี่สามหนึ่ง
วิ่งจากชุมทางแก่งคอยขอนแก่น
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้รับแจ้งจากผู้โดยสาร
ว่ามีผู้หญิงอายุห้าสิบสามปีนั่งรถไฟมาจากชุมทางแก่งคอย
ผ่านสถานีรถไฟโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็มุ่งหน้าปลายทางคือสถานีขอนแก่น
ระหว่างทางพฤติกรรมก็คือไม่ใส่หน้ากากอนามัย

เดินถมน้ำลายใส่ผู้โดยสารคนอื่นไปทั่วเลยอะค่ะ
ก่อนถึงสถานีรถไฟโนนสูงเจ้าหน้าที่ก็เลยประสานโรงพยาบาลโนนสูง
และตำรวจสพนสูงให้ไปดักรอที่สถานีรถไฟ
พอรถไฟขบวนนี้ไปถึงเจ้าหน้าที่มาเลยนะคะ

ก็เจอผู้หญิงคนนี้นั่งอยู่คนเดียว
รอยต่อตู้โดยสารที่สองในอาการซึมเศร้า
คล้ายผู้ป่วยและผู้จาไม่รู้เรื่อง

แต่ผู้หญิงคนนี้ปฏิเสธโวยวายด่าแล้วก็ถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่
ก็เลยตัดสินใจใส่กุญแจมือ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเข้าสู่กระบวนการคัดกรองโควิด สิบเก้า
ตรวจวัดไข้อุณหภูมิสูงด้วยนะคะ สามสิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียส

ก็ต้องกักตัวไว้ดูอาการสิบสี่วันนะคะ
ตรวจสอบประวัติของผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ป่วยจิตเวท
เคยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชนครราชศรีมาราชนครินทร์
คือถ้าไม่ติดโควิดสิบเก้าญาติก็ต้องมารับกลับไปดูแล
ปล่อยให้อยู่คนเดียวแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ไม่ได้
ส่วนรถไฟขบวนสี่สามหนึ่งแก่งคอยขอนแก่นก็ต้องฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทั้งขบวนอะ
กว่าจะเดินทางต่อได้เขาล่าช้ากันไปเป็นชั่วโมงเพราะคนคนเดียว
อืมก็เนี่ยฮะมีประวัติรักษาอาการทางจิต

คำถามมันก็จะย้อนกลับมาที่ญาติพี่น้องว่า
แล้วทำไมไม่ดูแลเขาปล่อยให้เขามาเป็นแบบนี้ก่อน